มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ครั้งหนึ่งคุณได้มีโอกาสไปเจอกับคนคนหนึ่ง

นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
แล้วก็ขอให้คุณช่วยผสานพลังให้กับเขา

ผมไม่กล้าไปบอกอวดอ้างว่าเรามีอะไรเหนือกว่าเขา

พี่ใหญ่เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเป็นมีพลังงานที่ดี
มีจิตขององค์พ่อหลายเทพหรืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ
เราก็รู้จักกันอยู่แล้วทำบุญด้วยกันในเกรดเก้าอยู่แล้ว

หลังเอางี้แล้วกันบอกเฮ้ยอะไรวะมันมันอึดอัดอะเราก็ไม่กล้าหันไปมองด้วยเหล่ตามองเงี้ย แล้วก็เห็น
ผมก็อย่างที่บอกผมเป็นคนเห็นออร่ามาก่อนผมเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินเข้ม

ลงมาจากฟ้าเลยนะไม่รู้ลงมาจากไหนทะลุตึกมา
แล้วแกก็บอกว่าแกเสียงเริ่มเปลี่ยน
แกก็บอกว่าแกอึดอัดทำยังไงแกไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อืม
แล้วทีนี้พอแกฝืนเนี่ยมันก็เหมือนคนโดนบีบคอ
หน้าแกแดงกำเลยหน้าแกแดงเหมือนกับเหมือนหัวไม่ขีดเลย
เพราะพลังงานมันจุกที่คอผมก็แบบกลัวผมก็บอกว่าพี่
ผมก็จับมือแล้วพี่คือผมขอบอกว่าผมไม่ได้มีอะไรจะแนะนำพี่นะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเคยเป็นแล้วผมทำได้ก็คือ
ตอนนี้ถ้าพี่อึดอัดพี่ต้องนึกว่าพี่กำลังกินน้ำ
แล้วพี่กำลังคิดว่าไอ้พลังงานนั้นคือน้ำที่ไหลลงกระเพาะให้ได้
แล้วพี่จะหายทำอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีแล้วหาย
หายจริงแล้วแกก็เหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเอง
แต่เขาไม่ยอมเหมือนขัดแย้งเหมือนคนขัดแย้งกันเหมือนคนทะเลาะกันกับตัวเอง
เคยเห็นป่ะผมก็บอกผมก็จับมือเขาแล้วบอกพี่ ผมก็กลัวนะ
แต่ว่าถึงเวลานี้แล้วผมเคยผ่านมาก่อนผมว่าเราต้องยอมแล้วล่ะ ก็
สุดท้ายก็ยอมแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องโคตรเหลือเชื่อนับจากนั้นเนี่ย

ผมจะบอกว่าเรื่องเหลือเชื่อไงคือสมมุติประสานพลังได้ปุ๊บ
สมมุติเราสามคนนั่งอย่างนี้รอบข้างมีคนดูมีตากล้องตากล้อง
อยู่พอประสานพลังได้ปุ๊บเหมือนดูละครเวที
เฮ้ยฝนหายแล้วไอ้นั่นภูเขาอะไรวะ
และนี่กูอยู่กลางทะเลทรายกับพี่ใหญ่สองคนได้ไงวะ
ผมกลัวนะผมกลัวมากผมก็หยิกตัวเองเลย
เนี่ยผมผมเอามือหยิกรักแร้ตัวเองแล้วพี่ใหญ่นั่งอยู่ตำแหน่งเนี้ย
ผมหยิกเลยโอ้โหน้ำตาไหลมากหยิกแบบจริงจังเลยนะ
แล้วผมก็บอกกูฝันไปกูฝันไปตบหน้าตัวเองกูฝันไปกูฝันไปเพราะกลัว
พี่ใหญ่ก็ยังอยู่แต่ว่าเขาอยู่กับจิตนั้นอยู่เขายังนิ่ง
แล้วเขาก็คุยกับผมว่ายกมือขึ้นบอกไม่ต้องกลัว
สิ่งนี้คือ คือคือหมายถึงว่าเราได้รวมพลังแบบได้ได้ถึงจุดแบบเป๊ะแล้ว
ทีนี้พอทุกอย่างมาลงตัวกับพี่เขาแล้ว เขาก็เหมือนกับขอบคุณไหม
ขอบคุณเขาพูดอย่างนี้ขอบคุณเสียงเปลี่ยนนะเสียงเปลี่ยน
แล้วออร่าเนี่ยในตัวแกเนี่ยเป็นสมมุติเป็นตัวพี่มดดำเนี่ย
แต่ว่าสีฟ้าลงตัวออลล่าหนาแน่นเท่าที่เคยเห็นมาเลย
เขาบอกขอบคุณนะที่ที่อยู่เป็นเพื่อนแล้วช่วยกันเหมือนที่เคยช่วยกันในอดีต
เขาหันมาปุ๊บเขาก็ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้นะทำมืออย่างนี้
มันก็เหมือนมีลูกแก้วลูกหนึ่งเนี่ยลอยอยู่มาบนบนฝ่ามือเขา
แล้วมือผมเหมือนก็ต้องยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนทำยังไงเหมือนมีอะไรดันมือผมขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วพี่ก็ให้ลูกแก้วผมมาอย่างนี้แล้วก็ฟึ๊บมันก็ลอยเข้ามาอย่างนี้
มันก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วผมก็ทำอย่างเงี้ย แล้วมันก็ลอยเข้าไปในมือผมแบบ
เหมือนทุกอย่างมัน เหมือนกับมีอะตอมเหมือนมีอะไรเหมือนมีพลัง
มันวิ่งฟื้บเข้าไปรวมตรงนี้แล้วมันเหมือนกับตัวจะระเบิดแล้ว
แล้วตัวเราใหญ่เหมือนเราเป็น ฮัก ตัวใหญ่มากตั้งตัวเราเล็ก
แล้วอะไรวะมันรู้สึกยิบยิบตัวเหมือนอะไรวิ่ง แล้วสุดท้ายเนี่ยในนั้นก็มีคนแอบมามองก็ไม่กล้าเข้ามา
เขาบอกมีจังหวะหนึ่งเขาบอกเขามองเห็นเป็นแสงจ้าเขามองไม่เห็นอะไรในห้องนี้เลย
มีพยานด้วยนะฮะหลังจากนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นแล้วยิ้ม
บอกขอบคุณมากนะไปเราออกไปนั่งกินน้ำกันดีกว่า
บอกเออกูอยากออกนานแล้วสักพักทุกอย่างก็คลายคลายเป็นฉากเดิม
แล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีแรงลุกแต่เรารู้สึกตัวใหญ่กลับบ้านรู้สึกตัวเราก็ยังแน่นไว้
หมอต้องนี้ก็รู้จักมาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็ไปทำบุญร่วมกัน
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งพอดีว่าผมหลับ แล้วก็ฝันฝันเห็นเห็นเรือเรือแข่งอะ เรือไม้ขุดอะแล้วก็เห็นพระองค์หนึ่ง ฝันวันแรกก็ไม่อะไรวันที่สองก็เหมือนฝันยืนอยู่ที่เดิมก็เลยพอเช้ามาเปิดมือถือ เฟซบุ๊ก
ก็เห็นหมอต้องส่งรูปหลวงพ่อที่วัดบางกุดีทองหลวงพ่อชำนาญ
เราก็มองเฮ้ยทำไมเหมือนในฝันสองวันเลย
ก็เลยโทรหาบอกมาต้องพาไปหน่อย
พอไปถึงก็ได้พูดคุยกับท่านเสร็จเรียบร้อย
ท่านก็ให้ของมาเป็นเขาเรียกว่าเหล็กจานนะครับ ให้มา
แล้วหลังจากนั้นก็ได้คุยแลกเปลี่ยน
มุมมองกับหมอต้องว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของสิ่งที่เราเคยเห็นกับสิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาต้องมีอะไรดี
ก็เลยได้ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาไป

บอกพ่อมีเรื่องให้เป็นพยานอีกเรื่องหนึ่ง

พี่เขาก็ไปนั่ง แล้วเขาก็สวดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าวันนี้นั่งเป็นพยาน
เดี๋ยวชาติผมจะเล่าจะได้ฟังง่าย
เชื่อไหมว่าระหว่างที่แกอาราธนาทั้งหลายในพิธีกรรมเนี่ย
มาอีกแล้วพลังงานที่นั่นมาเหมือนก้อนเมฆเลย
มาเหมือนเมฆฝน ลอยเข้าตัวอย่างนั้นเลยนะแต่เป็นสีฟ้า
มันลอยไปข้างหน้าก่อนมันเหมือนขับรถเหมือนพรมอลาดิน
ขับรถไปอย่างช้า สักพักเริ่มมีภาษาอะไรขึ้นมายึกยือบนพรม
พอทุกอย่างมันเซ็ตตัวพรมมันเหมือนลอยขึ้นไปข้างบน

พอมันลอยไปเสร็จปุ๊บเหมือนขึ้นบอลลูนเลยพี่หนุ่ม

มองไปมองมานี่เราลอยจนเห็นพระอาทิตย์เห็นดาวใกล้ขนาดนี้
แล้วเห็นโลกอยู่ตรงนั้นเป็นสีน้ำเงินขนาดนี้เลยเหรอวะ

แต่เราไปด้วยจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พาเราไปเฉพาะพื้นที่
ไปนอกชั้นบรรยากาศของโลก
เหมือนตลกนะเหมือนเราเป็นคนเพี้ยนเนอะ

ก็เห็นเห็นจักรวาลเนี่ยเห็นโลกเห็นพระอาทิตย์เห็นใกล้ๆเลย

สักพักนึงเนี่ยมันมีจุดดึงสนใจไงดึงไปดึงมา
ตัวพี่เขาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นก้อนเมฆที่เป็นรูปร่างเหมือนพระพิคเนต
แต่ไม่เห็นเป็นรูปร่างเหมือนที่เราเห็นเป็นพระพิคเนต

โอ้โหเป็นปางยืนเนี่ยผมมั่นใจว่ายกขาข้างหนึ่งแน่นอนแบบ
ตีศูนย์กรจักเจิกลอยมาเต็มเลยลอยเข้าตัวเลยลอยเข้ามาเหมือนกับแกมีสี่กรอะ
เหมือนกับอย่างนี้ลอยเข้ามาสักพักอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นตรีศูนย์ใหญ่เท่า ใหญ่เท่าต้นไม้ต้นข้างๆผมเนี่ย
สักพักมันเล็กลง เล็กลงเล็กไปเล็กมาเล็กเท่าเล็บ เล็กเท่าไม้จิ้มฟันเล็กมากเล็กเสร็จทีนี้
ผมก็ผมก็ยกมือไหว้แกแล้วผมก็กลัวสักพักมือแบร์อีกแล้ว
มันลอยเข้ามาในในนิ้วก้อยเนี่ยมาเข้ามาในมือเนี่ยฟึ๊บแล้วก็ไหลเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย
นี่คือเอาเหตุการณ์นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับไปดูว่าเห็นชั้นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงต่อนะ
กลับมาจากเหตุการณ์นี้ เขียนยันมงคลจักรวาลได้ไม่รู้ชื่อยันแต่เขียนได้ก่อน
จนแกได้บทสวดแล้วก็ถึงบอ กว่า เป็นยันยังไงยันมงคลจักรวาล
เป็นยันอย่างนี้ นี่นี่รูปถ่าย นี่นะเป็นอย่างนี้เอ้ยคุณเขียนได้อย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ advance หน่อยแล้วแต่เวอร์ชันแรกมันเล็กกว่านี้
เวอร์ชันแรกเท่าตรงกลางเองแต่มันใหญ่ นะฮะแต่หัวใจยันตรงกลางจะเหมือนกัน นะครับ อืม อืม
คือผมก็ไม่แน่ใจนะก็คือว่าตอนนั้นจำไม่ได้เลย
แค่ แค่รู้สึกว่าเขาอะต้องได้ของจากเราไปสามอย่าง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็โทรมาหาผมเขาก็สติแตกไปประมาณพักใหญ่
เขาก็ไปเขียนยันอะไรของเขาก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งมา
หลายคนเอาไปแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าสิ่งนั้นได้มาจากพี่ใหญ่
การเขียนยันเพราะเขาเขียนไม่เป็นก็เลยบอกเออมันก็ดี
แต่ว่าเขาสติแตกไปประมาณสองปีกว่า กว่าจะควบคุมอะไรของเขาได้เองอะไรเงี้ยครับ

พุทธคุณของยันคืออะไรบ้างฮะ
คือตอนแรกไม่รู้แต่ตอนหลังรู้ว่า มันสามารถหนุนดวงปรับธาตุเหมือนกับระบบเครื่องกรองน้ำอะ
แล้วคุณไปเรียนมาจากไหนคุณไปรู้มันมาจากไหน
ผมพระยังเขียนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบตายตัว

ก็นั่นน่ะสิเอามาจากในจักรวาลของเขาที่ผมไปมานี่ไง

ในสิ่งที่มันพบเห็นมันเป็นสัญชาตญาณในการเขียน

ตายแล้วเกิดใหม่เกิดใหม่ตายแล้วหน้าที่เดิม

เป็นคนมีเหตุผลที่จะต้องเกิดมาทำอะไรบางอย่าง

แล้วก็อยู่ดีมันก็เป็นเองโดยปริยาย
ผมไม่เคยเรียนศิลปะนะฮะย้ำนะฮะว่า

แล้วยันนี้เห็นเหมือนรูปวาดใช่ไหม
คือยังไงภาษาบารีอย่างเช่นอะไรอะไรบ้างฮะอันนี้

แล้วก็ได้หัวใจพระพุทธเจ้าด้วย

ซึ่งจริงแล้วชุดนี้อยู่ที่ใครก็ดีแล้ว
ก็คือแค่นี้ก็พอแล้วตามหลักนะ
แล้วตอนแรกที่ผมไปมาเนี่ยผมได้ชุดนี้ก่อน
ไปมาของคุณก็คือการไปท่องจักรวาล

อันนี้อันนี้คือเข้าแค่ตรงกลางนี่นะ

เราไปอยู่แล้วเราเห็นจักรวาลมันลอย
จังหวะนั้นทีนี้เหมือนการถอดจิต
เหมือนเรากำลังดูทีวีหนังเรื่องหนึ่ง

จังหวะที่กำลังได้ได้คาทาอะไรมาเสร็จใช่ไหม

มันหมุนไปหมดเลยมันโอ้โหงงไปหมดเลยทีนี้
อยู่ก็มีคนมาดึงเอวเรา

กลายเป็นพระพิฆเนศ ตัวน้อยเป็นเด็ก

แล้วก็แล้วไอ้ตัวเราที่ใส่ชุดแบบนี้

หนวดเนิร์ดเราก็มีตอนนั้นมีหนวดในในในในเรื่องนั้น

แล้วเราก็ชี้นู่นชี้นี่ให้ให้พระพิคเนตน้อย

แต่ชนชั้นเราไม่ใช่ชนชั้นกษัตริย์
เป็นชนชั้นขุนนางที่ต้องอยู่รับใช้

แล้วโลกมันก็ตัดไกลว่าไปจุงมือเข้าไป

ซ้ายขวาก็ยืนเรียงกันไปตามลำดับชั้น
ต่อไปนี้มันมันเป็นการทำลายทุกทฤษฎี
จะบอกว่าเทพกับทานโทษนะต้องต้องขอเป็นใช้ว่าทฤษฎีจริงๆ

แล้วเรื่องนี้ทำให้ผมคุยกับพี่พีชทองเจือได้ต่อเนื่องด้วย